คุณผู้ชมคะจากสภาพอากาศในช่วงวันนี้ที่หลายท่านได้สัมผัส
หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหวันนี้อากาศขมุกขมัวจริง
แล้วพอไปวัดเข้าเนี่ยนะคะนี่คือสภาพอากาศที่เราถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
หลายคนคงจะเห็นแบบนี้นะคะปรากฏว่าวันนี้เนี่ยสองจังหวัดของประเทศไทยนะคะ
เป็นติดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกค่ะคุณผู้ชม
ติดอันดับเลยนะคะก็คือกรุงเทพกับเชียงใหม่
ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบอากาศของทุกประเทศเลย
ปรากฏว่ามีของประเทศไทยติดอยู่นะคะก็คือกรุงเทพมหานครและเชียงใหม่
ติดท็อปสิบนะคะนะคะเมืองที่มีคุณภาพอากาศ
มีมลพิษมากที่สุดในโลกค่ะ แปดกับสิบเลยอะ
นี่คือแบบแดงส้มแดงส้มเขียวนี่น้อยมากจริงนะคะ
ในเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ย
กรุงเทพติดอยู่ในอันดับที่แปดเชียงใหม่อยู่อันดับสิบค่ะ
ซึ่งอยู่ในสภาพอากาศที่มีผลกระทบต่อทุกคนนะคะ
และสถานการณ์คุณภาพอากาศในช่วงบ่ายนี่ก็
คือถึงแม้ว่าจะติดท็อปเทนแบบนี้ก็ยังดีกว่าในช่วงเช้า
แต่มันไม่ได้ดีนะคะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าตอนเช้า
ซึ่งหนักกว่านี้นะคะตอนเช้าในกรุงเทพมหานคร
ติดอยู่ในอันดับที่สามเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับคุณภาพอากาศล่าสุดในกรุงเทพ
กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงสำนักสิ่งแวดล้อมกอทม.
แล้วก็แจ้งเตือนเลยนะคะว่าช่วงวันที่สองถึงสี่

ในกรุงเทพและปริมณฑลก็ยังต้องระวังการสะสมของฝุ่นละออง
เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยนิ่งด้วยนะคะสภาพอากาศปิดด้วยนะคะ
อธิบดีกรมควบคุมมลพิษต้องตั้งโต๊ะแถลงนะคะ
โดยบอกว่าสภาพอากาศอยู่ในระดับสามมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ
ค่าฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลอยู่ที่ระดับเฉลี่ย หกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ซึ่งมาตรฐานมันควรจะไม่เกินห้าสิบนะห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
แต่ว่าในระดับนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องปิดสถานศึกษา
เพียงแต่ว่าใครที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็งดได้งดเลยนะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อ่า อันนี้ณเวลาล่าสุดนี้นะคะ
นาฬิกายี่สิบเก้านาทีอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดค่ะก็ถอยลงมาหน่อย
แต่ก็ยังอยู่ในโซนที่ยังเป็นสีแดงอยู่ดีนะคะ
จากศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ก็พบว่าค่าฝุ่นสูงในหลายพื้นที่เลยทั้งภาคเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ
ก็อย่างที่ย้ำเตือนนะคะ สองถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ไทยตอนบนค่ะก็จะมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่
ซึ่งคาดว่าฝนมาค่าฝุ่นก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อย เล็กน้อย นะคะ ครับ
สำหรับคำแนะนำนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน
เลี่ยงการออกกำลังหรือว่าการใช้แรงในที่โล่งแจ้ง
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นโรคทางเดินหายใจภูมิแพ้
งดการออกนอกบ้านนะคะแล้วก็ควรจะใช้อุปกรณ์ป้องกันด้วย
คือมันเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยค่ะวันนี้นะคะเป็นสภาพอากาศขมุกขมัว
ทัศนวิสัยก็ไม่ดีคนที่อยู่บนตึกเนี่ยปกติมองเห็นตึกในระยะหนึ่ง
มองเห็นแต่วันนี้จะมองไม่เห็นมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใกล้ก็จะมองไม่เห็นแล้วนะคะ